กลับมาพบกันในช่วงสายตรวจโซเชียล

เชื่อว่าหลายคนถ้าอาจจะต้องออกจากบ้านแล้ว

ฝนตกรถติดแบบนี้ก็ดูเราได้นะคะ
แล้วก็อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมด้วย

มีข่าวบนโลกโซเชียลมาติดตามกันกับเฟื่องเช่นเคยนะคะ
ข่าวแรกเป็นประเด็นที่หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันบนโลกออนไลน์
เพราะว่าเป็นคลิปของคนที่ขับรถ
แล้วก็มีการปาดหน้ากันไปปาดหน้ากันมา
แต่ว่าคนที่เขาปาดหน้าไปเนี่ยลงมาจากรถ
แล้วมีการขู่บอกว่าผมเนี่ยสารวัตรโจ้
งงเลยว่าเอ้ย สารวัตรโจ้บอกว่าผมผมชื่อโจ้ ใครอะ

เอาปืนออกมาขู่ด้วยนะคะไปชมคลิปเหตุการณ์กันก่อนเลยค่ะ
ปาดมาจอดรถแล้วนะคะ

ถือ ปืนลงมา เลยถือ มาเห็น ๆ เลยอะ
คลิปนี้นะคะเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถค่ะ
บันทึกเหตุการณ์ขณะที่นายกิติศักดิ์แซ่หว่องอายุ สี่สิบเอ็ด ปีนะคะ
ก็เป็นเจ้าของรถที่ถูกปาดหน้า
ทะเบียนชชททหกศูนย์หกเก้า กรุงเทพ
หน้าบนถนนพระรามสามช่วงเก้าโมงเช้าเมื่อวานนี้นะคะ
ชายคนนี้จะลงจากรถโดยถืออาวุธปืนลงมา
แล้วก็ใช้วาจาข่มขู่ค่ะอ้างว่าเขาเนี่ยเป็นสารวัตรโจ้
แล้วก็พยายามจะบิดกุญแจรถของนายกิติศักดิ์ออกด้วยความโมโห
โดยนายกิติศักดิ์เปิดเผยกับทีมข่าวว่า
หลังถูกบิดกุญแจกล้องติดหน้ารถก็ได้ดับลง
แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ต่อจากในคลิปที่บันทึกไว้ไม่ได้
ชายคนนี้เนี่ยได้พูดจาข่มขู่ว่า
ถ้าเป็นตอนกลางคืนถูกฆ่าตายไปแล้ว
ซึ่งสาเหตุเกิดทั้งหมดนี่นะคะ
ก็เกิดจากการขับรถปาดหน้ากันไปฟังเสียงบางส่วนของนายเกียรติศักดิ์กันค่ะ
ผมยอมรับว่าผมขับรถมาเร็วใช่ไหมครับ
แล้วอีกคู่กรณีเนี่ยขับรถมาเร็วเหมือนกัน
ซึ่งเขามาทางซ้ายผมมาทางขวา
ผมก็เลยคิดว่าเออถ้าผมชะลอรถก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้น
ผมก็เลยกดคันเร่งเพื่อนำหน้าเขาไป
ก็นำหน้าไปสักระยะหนึ่งตรงตรงหน้าสุเหล่า

ก็เหตุการณ์ก็ตามคลิปคลิปที่คุณดูเนี่ย
คลิปเนี้ยมันถูกบิดกุญแจลงปุ๊บแบตเตอรี่ในสำรองในรถในของในตัวเครื่องมันก็จะดับลง
นั่นนะครับคลิปมันเลยได้ออกมาตอนสั้นๆช่วงนี้เองเขาบอกว่าไม่ว่าเป็นใคร
เขาบอกว่าถ้าเป็นตอนกลางคืนตายไปแล้ว เขาพูดอย่างเงี้ย อืมนะคะ มีการข่มขู่กันท้ายเหตุการณ์ด้วย
ซึ่งทางด้านร้อยตำรวจเอกทวีศักดิ์ชูศรีนะคะรองสารวัตรสอบสวนสนบางพงพางเจ้าของคดี
ชื่อนายอุดมทรัพย์ล้อมแก้วอายุสี่สิบปี
เบื้องต้นเนี่ยจากการตรวจสอบไม่ใช่ตำรวจตามคำกล่าวอ้างนะคะ
แล้วก็พบว่าเคยมีประวัติถูกจับหลายคดี ทั้งการปลอมตัวเป็นตำรวจ คดียาเสพติด พกพาอาวุธปืน
ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานก่อนออกหมายจับนะคะ
ส่วนกรณีที่ในสังคมออนไลน์เนี่ยเขาก็มาช่วยกันตามหาแหละ
เพราะว่าเห็นคลิปนี้ก็แชร์กันไปเยอะใช่ไหมคะก็มีคนมาคอมเมนต์บอกว่า
คุ้นๆนายอุดมศักดิ์เนี่ยเปิดร้าน ขออภัยค่ะ นายอุดมทรัพย์เปิดร้านโทรศัพท์มือถือภายในห้างโลตัสพระรามสาม
แล้วก็มีรถยนต์จอดอยู่ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ ชุดสืบสวนสนบางพงพางค่ะ
ก็เลยลงพื้นที่ตามเบาะแสไปไปตรวจสอบแต่ยังไม่พบนายอุดมทรัพย์แต่อย่างใดนะคะ
รอติดตามต่อแต่สรุปตรวจสอบแล้วไม่ใช่ตำรวจตามที่กล่าว อ้าง ค่ะ อื
แค่ขับรถปาดหน้ากันถึงขั้นต้องโอ้โหลงมาขู่กันมาชักปืนกันขนาดนี้เนาะ
ใช่เหมือนข่าวก่อนหน้านี้ที่ว่าไม่มีเงินจ่ายค่าแท็กซี่ ก็ต้องยิงเขากัน ค่ะ
ตั้งสติกันอีกนิดนึงนะคะใจเย็นนะคะทุกคน ค่ะ